มีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

ความสามัคคีของคนในครอบครัว

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับเสาหลักคนนี้
ต้องสูญเสียแขนทั้งสองข้าง

เขาก็ยังมีลูกที่คอยเป็นแขนซ้าย

ที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้

ผมก็ประสบอุบัติเหตุ

ชีวิตผมเหมือนมันหายไปเลยครับ

เมื่อก่อนครอบครัวผมอยู่ด้วยกันห้าคน

มีแฟนชื่อแอน
แล้วก็ลูกชายคนโตชื่อเอฟ
ลูกชายคนเล็กชื่ออ๊อฟครับ
เมื่อก่อนผมทำงานก่อสร้างครับ
แม่เขาเป็นเสาหลักในบ้านเลยค่ะ ในตอนที่ลูกชายคนเล็กของผมอายุได้หนึ่งเดือนผมก็ประสบอุบัติเหตุผมได้ไปรับจ้าง

ผมกะระยะว่ามันห่างจากสายไฟแรงสูงเยอะอยู่

ดูดเหล็กที่ผมถืออยู่เข้าไปเลยครับ

พอเห็นลูกนอนฟันถบอย่างนั้นอะ
มือหงิกไปเลยไม่มีไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูก

เลือดข้างในมันเริ่มจะจับก้อน

แล้วก็ที่แขนนี่ก็คือ

ผ้าแล้วก็เบะร้องไห้แล้วก็ร้องไห้ ตอนทำแผลทุกครั้งเจ็บแบบใจจะขาด
แล้วก็อยู่ต่อไปก็อาจจะเป็นภาระ

เก่งเอ้ยต้องอยู่ลูกไม่มีแขนน่ะ
ก็มีปากบอกลูกสอนลูกแม่เลี้ยงมึงได้
พอมองเห็นลูกก็ต้องกลับมาแข็งแรงให้ได้

เพราะว่าถ้าผมเป็นอะไรไปตอนนี้
ลูกเมียผมนะครับจะจะอยู่กันได้ยังไง
พอพักฟื้นได้ห้าหกเดือน

ไปทำงานกับแม่กับแฟนก็ลำบากครับ
เพราะว่าแขนผมก็ยังไม่หายดี
เป็นแผลก็พยายามหาอะไรมาพัน
ผ้าพันแล้วก็ทำต่อ
ก็คือต้องพยายามหารายได้มาช่วยเขา

เพราะเขายังเล็กยังแนวทางเขายังไม่มี
ผมต้องมาคอยสอนบอกแนวทางเขามาคอยชี้ทางเขา

เขาก็เริ่มเข้มแข็งมาเรื่อยสอนลูกทำไอ้นั่นไอ้นี่
สอนเรื่องการซ่อมรถมอเตอร์ไซค์
คอยบอกครับว่าขันตรงไหนทำอะไรตรงไหน
สอนเรื่องการเพาะเห็ด
การผสมเชื้อการมัดฟาง
พาลูกไปเก็บฟางเพื่อเอามาทำก้อนเชื้อเห็ดครับ
ผมกับพ่อแล้วก็น้อง ช่วยกัน ทำโครงเห็ดแล้วก็ทำก้อนเห็ดครับ
พ่อเขาก็จะคอยยืนบอก น้องผมก็จะคอยช่วยครับ
แล้วก็สอนการงมหอย
ผมชอบเวลาพ่อสอนครับ เพราะมันสนุกสนานครับ แล้วก็ได้ความรู้ครับ
ปัญหาที่ผมไม่มีแขนตอนเวลาไปหา
หอยตามขอบสระตามอะไรอย่างนี้ครับ
ผมมักบางทีบางทีสะดุดบ้างบางที ดินมันสไลด์ลงไปบ้างอย่างเงี้ยครับ
กังวลว่าพ่อจะเป็นอะไรครับผมก็รีบวิ่งในน้ำไป พยุงพ่อขึ้นมาครับ
เห็นพ่อลื่น แล้วผมก็เลยวิ่งไป คอยดูพ่อครับ แล้วก็ยกพ่อขึ้นครับ
ลูกก็ร้องไห้ว่าเห็นผมตกลงไป ก็บอกลูกว่าพ่อไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไร
พ่อไม่มีแขนครับ ลำลำบากครับ หนูอยากจะเป็นแขนให้พ่อเองครับ
ผมรู้ว่าพ่อมีกำลังใจจากผม ผมก็จะเป็นเด็กดีให้พ่อครับ

เพราะว่าที่ทำให้เขาแล้วเขาสามารถที่จะต่อยอดไปได้
เขาอาจจะเหนือกว่าเราคิดนอกกรอบเราไปได้ดีกว่านี้เยอะ
ถึงแม้ผมไม่มีมือ แต่ผมพยายามจะหาวิธี ที่จะเลี้ยงลูก
โดยที่ไม่อยากให้เป็นภาระของคนอื่น
โดยคิดหาแนวทางที่หางานที่ให้ลูกทำสามารถที่จะหาเลี้ยงในครอบครัวได้เองครับ
ผมก็จะเป็นตัวอย่างให้ลูกด้วยความเข้มแข็ง
นี่ผมเพาะฟาร์มเห็ดอยู่ครับ

ผลผลิตก็ออกพอประมาณพอได้กินในครอบครัว
ถ้าหากผมมีทุนสักก้อน ผมก็จะขยายโรงเห็ดให้ใหญ่ขึ้น
แล้วก็จะได้มีกินมีใช้ ลูกก็จะได้มีเงินไปกินโรงเรียน
เป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ครับ
ขอต้อนรับสุดยอดคุณพ่อนะครับ

คุณย่าสวัสดีครับเด็กสวัสดีครับลูก
จริงแล้วพ่อเก่งนี่ก็คือเป็นเสาหลักของบ้าน

รับจ้างก่อสร้างทั่วไปรับจ้างทั่วไปอะไรทุกอย่างทำหมดครับ
ตอนที่ภรรยายังอยู่ด้วยกันตอนนั้นสองแรงเลย

รายได้สองคนก็หกร้อยต่อวันพออยู่ได้ครับ
แต่วิกฤตแรกที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเราวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
วันนั้นผมไปรับจ้างไปวางแปรหลังคาครับ
แล้วเกิดอุบัติเหตุเหล็กถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตครับ

กะระยะได้ใช่ไหมคะว่ามันน่าจะส่งกันดึงขึ้นไปได้

แล้วอีกประมาณสักเท่าไหร่มันจะถึงเสาไฟ
เกือบประมาณสองเมตรได้ครับ

ส่งขึ้นไปเราคิดว่าไม่มีอะไร
แต่จริงแล้วมันเป็นยังไงพ่อมันดูด

ดึงแขนขึ้นไปเลยครับพอดูดปึ๊กขึ้นไปคือผมหลับไปเลยครับ

น้องชายเขาค่ะก็ทำด้วยกัน
พอไปเจอสภาพแรกที่เห็นลูกคือตัวเขาดำไปเลยเหรอ?
ดำหมดเลยค่ะ มือข้างซ้ายกำอย่างนี้แต่ไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูก
เลือดออกเปล่าจมูกควันก็กบโอ้โหเราก็ร้องใหญ่เลยคราวนี้
โอ้โหยังไงก็บอกให้ลูกรอดน่ะช่วยลูกเป็นยังไงก็เป็นกัน
เรียกเขาใหญ่เลยให้ช่วยกลัวลูกตายค่ะ
แล้วยังไงครับใครพาไปโรงพยาบาล
ก็เรียกให้เขาช่วยทั่วบ้านเนี่ยรถเขาก็มาหลายคันเลยเขาก็อุ้มขึ้นคันนี้ก่อนเลย
แล้วจากบ้านไปโรงพยาบาลไกลไหมครับ

ผมไม่ว่าร้องไห้ไปตลอดทางเลยมั้งนั่นเรียกกันตลอดเลย

ไปถึงโรงพยาบาลแล้วคุณหมอว่ายังไงครับแม่
คุณหมอก็บอกว่าโอ้โหต้องตัดเลยแขนเนี่ยไว้ไม่ได้
แขนถ้าไม่ตัดก็จะลามเข้าสู่หัวใจไปเรื่อย อาจเสียชีวิตได้
นั่นหมายถึงว่าที่ที่ลามข้างไหนก่อนนะที่หมอบอกครับ

ได้ยินว่าหมอขอตัดแขนซ้ายแล้วรู้สึกยังไงตอนนั้น
รู้สึกท้อเสียใจนะครับก็อย่างน้อยก็ยังมีชีวิตอยู่ถ้าตัด ผมก็ยอมตัด
ผมเชื่อเลยว่าความหวังชิ้นสุดท้ายข้างสุดท้ายของเขาก็คือแขนข้างขวา
แขนข้างขวาทำท่าว่าจะพอเหลือใช้งานได้แต่สุดท้ายมันกลับลามขึ้นมาเรื่อยๆคุณหมอก็ต้องรีบตัดให้เร็วที่สุด
มันเริ่มลามมาแล้วในแขนข้างนี้ที่คุณมีความหวังว่าหายแล้วอาจจะกลับไปทำงานเหมือนเดิมได้บ้างแต่สุดท้ายความหวังตรงนั้นก็พังทลายลงไปตอนนั้นเก่งรู้สึกยังไงครับ
เสียใจมากครับก็ได้ แม่กับแฟนคอยให้กำลังใจอยู่ นี่แหละครับผมเลยมีกำลังใจต่อครับ
ย่าแล้ววันที่พอรู้ว่าลูกต้องตัดอีกข้างนึงย่าเป็นไงบ้างครับ
ย่าก็ร้องไห้โฮเห็นแล้วก็ปลอบใจลูกบอกว่า หนูช่างมันนะลูกแม่เลี้ยงได้ยังไงก็รักษาตัวไว้ แขนเสียช่างมันเดี๋ยวแม่เลี้ยงเองไม่ต้องกลัว
ที่จะกลับไปบ้านได้บอกว่าอยู่โรงพยาบาลก็ปวดทุลนทุลายไปหมดเลยเหรอ?
แผลตามตัวผมเหมือนคนโดนไฟลวกครับ แล้วเวลาคุณหมอทำแผลคือต้อง
ทำให้แผลสะอาดนะครับ เขาต้องเก็บเนื้อร้ายหมดเลย
ก็เจ็บ ก็กระแทกอย่างเงี้ย พอกิบเสร็จเขาก็เอาสำลีน้อยๆอะ
ทา ล้างแผลทีไรเป็นลมทุกที
ทำแผลทุกครั้งผมต้องขอผ้าผืนหนึ่งเพื่อกัดทรมานทุกครั้งเวลาทำแผล
แต่ต้องทำทุกวัน มันปวดนะมันปวดมันแสบมันทรมานไปหมดนะนะ
รักษาอยู่โรงพยาบาลนานมากไหมฮะเก่ง กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วสามเดือนมาพักฟื้นที่บ้าน
แผลเริ่มเข้าที่ก็เริ่มเริ่มรู้สึกจะสู้ขึ้นมาแล้วเพราะว่าต้องช่วยภรรยาหา หาเงิน
เขาก็เลยฝึกนะฮะเมื่ออาการดีขึ้นแล้วเนี่ยว่าเอ๊ะเรามีแขนแค่นี้เราจะทำอะไรเริ่มจากอะไรก่อนพี่เก่ง
เริ่มจากการใช้เท้าฝึกจับช้อนกินเอง ในขณะที่ฝึกอยู่เนี่ยแฟนก็ต้องอยู่ข้างๆคอยช่วยด้วยตลอดไหมครับ คอยช่วยคอยบอกอันนี้พอเริ่มคล่องก็รู้สึกเออก็ไม่ได้เป็นตัวถ่วงให้เขามากเท่าไหร่แล้วนะเขาก็ยังไปทำงานไปหากินก่อนได้อย่างนี้ครับ พี่เอเห็นบอกว่าคิดการไกลแล้วคือแบบว่าอยากออกไปช่วยทำ

เก่งไปจับจอบอย่างเงี้ยมันไม่มีผลเหรอมันเลือดมันไม่ออกไม่เจ็บเหรอ มันก็ปวดครับเราก็ไปกลับไปซ้ำที่เดิมแหละครับก็เหมือนพยายามให้มันแผลมันด้านไปเองครับผมก็ใช้วิธีนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นก็จนจนรู้หลักมันเนี่ยพอช่วยอะไรเขาได้ก็ช่วยนอกจากถางหญ้ามะม่วงแล้วทำอะไรอีกเก่ง ก็ไปหักข้าวโพดผมก็ไป ผมจะใช้เท้าเหยียบเหยียบให้ต้นล้มครับเอาเท้าหักให้หลุดจากต้นครับปลายเท้าหนี

เด็กน้อยให้กำลังใจพ่อป่ะลูก ให้ครับ ผมพูดว่าพ่อสู้นะครับ
ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ขอให้เก่งสู้ต่อนะครับ
ให้เป็นคุณพ่อที่เข้มแข็งแบบนี้ตลอดไปพอสิ้นภรรยาไปสักคนนะครับ
พ่อก็ต้องกลับมาเป็นเสาหลักของบ้านดูแลทั้งหมดครับ
พี่เอเห็นบอกว่าพยายามหาอาชีพอยู่เหรอครับที่จะเป็นรายได้เข้ามาในครอบครัว
คือพยายามทำหาอาชีพที่ไม่มีต้นทุนเยอะก็เลยต้องหาวิธีที่ทำให้ได้ผลผลิต
ได้กินได้ใช้ให้ลูกได้มีเงินก่อน ก็คือการเพาะเห็ด
ไอ้การเพาะเห็ดแล้วเก่งไปได้วิชาความรู้มาจากไหน
ศึกษาจาก ยูทูบ หลายๆช่องครับพยายามหาวิธี แล้วก็การแก้ไขการเสียหายของเขามาปรับปรุงเอาครับ
แล้วผลผลิตมันออกไว การผลิตแต่ละครั้งเราก็ยังมีเงินทุนประหมุนให้ลูกได้
แล้วฟางเฟิงอะไรนี่เราทำยังไงครับ แล้วใครเป็นคนไปเก็บมา แถวบ้านเขาเกี่ยว
สามคนครับ ไปเก็บยังไงกันนะครับ ก็เอาเท้าค่อยๆกวาดอย่างเงี้ยครับ เออ
กวาด รวมกวาดรวม กวาดรวมครับครับ เอาไปรวมเป็น ฟ่อนๆแล้วก็ยังไง
เอาแขนเกี่ยว ขึ้นมา แล้วก็พอได้กองดีแล้วก็เอาแขนหนีบขึ้นมาแล้วก็ไปใส่รถเข็นครับ
ใจนักสู้จริงครับขอปรบมือให้นะครับพ่อเก่ง
แล้วหนูเลี้ยงอยู่นานไหมกว่าที่มันจะออกผลให้เรา แปดถึงสิบวันครับ
ขายยังไงเป็นเป็นถุง เป็นกิโลครับกิโลละร้อยบาทครับ
ก็ยังพอเหลือได้กินพอได้กินพอได้ใช้ โถพ่อคุณก็มีอาชีพหาหอย
แต่นี่ไอ้หอยเนี่ยเห็นบอกว่านะเขาก็คิดว่าจะมาขยายกิจการเขาอีกนะคุณ
หอยอะไรมาที่บอกว่าได้มาแค่หกตัวเหรอฮะ
เป็นหอยโข่งครับเอามาขยายพันธุ์เพิ่มไปเรื่อยไปเรื่อย
ตอนนี้เต็มบ่อหรือยังครับ เต็มบ่อแล้วครับได้ขายไปแล้วก็มีครับ
เราก็ยังมีพอมีเงินได้หลายทางครับ
แล้วคิดอะไรตอนนี้คือคิดต่อยอดตลอดเลยอะพี่เก่ง
แล้วก็หามาเองจากวัตถุดิบธรรมชาติแล้วเราไม่ได้ไปซื้อไปหามานะครับ
อีกหนึ่งอาชีพลุงเห็นนะลูกสองคนนี้ซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้ด้วย
หัดซ่อมครับ หัดซ่อมพ่อจะเป็นผู้กำกับก็คือนั่งบอกลูกอยู่อย่างเงี้ยเหรอฮะ

พ่อเขาก็ช่วยบอกว่าให้ดูเบอร์น็อต
แล้วเอาประแจตามเบอร์นั้นมาครับ
นี่ก็ทำตามที่พ่อบอก พ่อเก่งคนนี้นะครับเขามีลูกชายทั้งสองคนนี่นะครับ ครับ
เป็นทั้งแขนซ้ายแขนขวาเป็นทั้งดวงตาเป็นทั้งกำลังใจ
สาเหตุทำไมที่คุณจะต้องถ่ายทอดวิชานู่นนี่นั่นให้กับลูก
คุณมองอนาคตลูกไว้ว่ายังไง อนาคตของพวกเขาผมไม่รู้
ว่าเขาชอบในการอาชีพไหนแต่ผมพยายามสร้างอาชีพให้เขาหลายๆด้านให้เขามองแล้วก็ เลือกของเขาครับ
ให้เขามีชีวิตของเขาในอนาคตของเขาครับผมก็ต้องทำให้ที่สุดนะครับ
ย่าล่ะห่วงอะไรลูกชายคนนี้มากที่สุดครับตอนนี้
ห่วงสุขภาพเขากลัวเขาจะเป็นอะไรแต่อะไรไปอย่างนี้เราก็ห่วงเขามากที่สุด
ห่วงได้มันเป็นหน้าที่จริงครับแล้วมันเป็นความรักเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
จริงแล้วมาในรายการต่อชีวิตของเราในวันนี้ครับถ้าได้เงินทุนไปเก่งจะเอาไปทำอะไรครับ
ขยายเพิ่มโรงเห็ดให้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆครับเพื่อจะได้มี เงินทุนหมุนเวียนในครอบครัวมีใช้ได้ตลอด
ดีแล้วมันเป็นอะไรที่ระยะยาวมันกินได้นะครับสู้กันต่อนะ
และทางรายการเกมต่อชีวิตนะครับมีภาพครอบครัวมอบมาให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ผมเชื่อนะครับว่าภาพภาพนี้นะครับจะเป็นภาพความทรงจำที่มีความสุขตลอดไป
และขอบพระคุณนะครับนี่คือภาพจำที่ครอบครัวเรามีซึ่งกันและกันนะลูกนะ
ดูแลคุณพ่อให้ดีนะลูกนะขอบคุณมากนะครับ

คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าพ่อเก่งนะครับ
จะมีร่างกายไม่สมบูรณ์แต่เขามีครอบครัวที่เติมเต็มความรักได้สมบูรณ์
ช่วงหน้าเรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อเก่งจากจังหวัดพิจิตร
ให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
สีสายสนิท
นาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของพ่อเก่งจากจังหวัดพิจิตรนะครับจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพ่อเก่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรก

คำถามมีด้วยกันห้าเรื่องในห้าเรื่องนี้พ่อเก่งมั่นใจเรื่องไหนตอบเรื่องนั้นแล้วเก็บที่เหลือเอาไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว นะครับ มาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งซ่อมมอเตอร์ไซค์เรื่องที่สองจังหวัดพิจิตรเรื่องที่สามลิเวอร์พูลเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้า
ละครดัง

บ้านของเราหลังนี้อยู่มากี่ปีแล้วครับ

ยันผืนนี้อยู่ตรงไหนของบ้าน

ไปได้มาจากไหนใครเป็นคนเอามา
งานกระถิ่นที่วัดหนองสาหร่ายครับ
พอจะจำรายละเอียดของผ้ายันได้บ้างไหมครับ

คุณไม่ต้องไปไหนเลยเรื่องบ้านของเราอยู่ที่ยันผืนนี้แล้วนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตำแหน่งในยันผืนนี้ คืออัคระในภาพใด

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ

ที่เลือกภาพที่สี่ครับมันดูคุ้นตามากที่สุดครับ
ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
พ่อเก่งยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเอฟแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับน้องเอฟ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องซ่อมมอเตอร์ไซค์
จังหวัดพิจิตรลิเวอร์พูลละครดัง

เรื่องซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับขอให้โชคดีครับ
ขอเชิญน้องเอฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเอฟถือว่าการซ่อมมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือรายได้อีกทางของทางบ้านเราถูกไหมลูก

พอจะรู้จักอุปกรณ์การซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดไหม

ซ่อมพื้นฐานขั้นแรกที่เอฟทำได้คืออะไรบ้างครับ
เตรียมประแจมาขันน็อตที่ตรงกับเบอร์ประแจครับ
เอาละครับซ่อมมอเตอร์ไซค์ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีราวน็อตนะครับมีกี่เบอร์ลูกประมาณกี่เบอร์น่ะ

แล้วก็จะมีประแจอยู่ข้างด้านหน้านั้นนะลูก
อยากได้ผู้ร่วมเหนื่อยด้วยไหมลูก

อ่าไม่รอดออกมา
นี่ จะวิ่งสลับกันไปกันมาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ

เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมครับโจทย์สำหรับข้อนี้ก็คือ
ไขน็อตจำนวนแปดตัวภายในเวลาสามนาที

วันนี้ผมตั้งใจจะขันน็อตให้เร็วที่สุดในชีวิตเลยครับ

ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
เร็วเร็ว เร็ว เร็ว เร็ว เร็วเร็ว อ้าวเล่นเบอร์ใหญ่เลย นี่

เร็ว
เร็วเร็วอีก

ได้แล้วนะครับหนึ่งตัวนะครับ
ไปเลยลูก
ไปเลยลูก
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

สามตัวแล้วนะฮะ
เร็ว
เร็ว

ตัวที่สี่ครึ่งทางแล้วนะฮะเหลืออีกสี่ตัวนะครับ เอฟแล้ว นี่ไปเลยคือ ไม่รู้นะว่าบางตัวนะ
ครับความลึกความอะไรมันอาจจะไม่เท่ากันนะฮะแต่สังเกตมานะครับตัวใหญ่จะจะขึ้นง่ายมากเลยนะครับ

อันนี้ตัวที่เจ็ดใช่ไหมตัวเดียวนะลูก

เร็ว

สองคนพี่น้องคิดว่าเราทำได้ไหม

เฮ้ยหอบ หอบเหมือนกันนะ

สองสีพี่น้องนะฮะกับภารกิจนี้นะครับ
ขอให้โชคดีครับประจำที่ครับลูก

แล้วจะเลือกเรื่องไหนครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

จังหวัดพิจิตรลิเวอร์พูล

ขอเชิญน้องอ๊อฟมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตราประจำจังหวัดพิจิตรเราไหม

เป็นรูปอะไรครับลูก ต้นโพครับ
เยี่ยมมากและตราประจำจังหวัดเนี่ย
ก็มักจะปรากฏอยู่บนทงประจำจังหวัด
น่าจะเคยผ่านตาเหรอลูก

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ในธงจังหวัดจะมีต้นโพ

แต่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

ในตอนนี้ออฟจะเลือกเรื่องไหน

ระหว่างลิเวอร์พูล

ขอให้โชคดีครับขอเชิญคุณย่ามา

อ้ำค่ะเขาแสดง

ย่าจำได้ไหมคุณอ้ำเล่นละคร
เรื่องอะไรบ้างที่ย่าประทับใจมากที่สุด
แจ๋วนะคะแล้วก็ทะตู้หัวใจนะ
คุณย่าครับอย่าเครียดนะก็เป็นละครของคุณอ้ำนี่แหละครับ

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ละครใดในตัวเลือก ออกอากาศก่อน
ละครทั้งสี่เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่คุณอ้ำแสดงหมดเลยนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งคู่เขยคู่ขวัญ
ตัวเลือกที่สองมรสุมแห่งชีวิต
ตัวเลือกที่สามลูกว่า

ตัวเลือกที่หนึ่งคู่เขยคู่ขวัญครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ

ครอบครัวพ่อเก่งจะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท

จะตัดสินอนาคตครอบครัวพ่อเก่ง
จากจังหวัดพิจิตรนะครับว่าจะได้รับ

ตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุด

ขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้

จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

ผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เขาเป็นเสาหลักในบ้านเลยค่ะ

พอเห็นลูกนอนฟันกบอย่างนั้น
มือหงิกไปเลยไม่มีไม่มีเนื้อเลยมีแต่กระดูก

มีปากแม่เลี้ยงมึงได้
โจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ละครใดในตัวเลือก

ละครเรื่องคู่เขยคู่ขวัญนะครับออกอากาศก่อน
ส่วนเรื่องลูกว่าออกอากาศในปีพศสองพัน
เรื่องมรสุมแห่งชีวิตนะครับออกอากาศเมื่อปีพศ
และทันกรรมเทพนะครับออกอากาศในปีพศสองพัน
คุณย่า แฟนน้องอ้ำตัวจริงนะเนี่ย

ค่ะ มั่นใจค่ะ ถูกแล้วอะ
ถูกแล้วอะเนาะถูกไปแล้วนะครับหนึ่งข้อนะ
ครอบครัวของพ่อเก่งจากพิจิตรนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตข้อแรก ห้าพัน บาท
และกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องต่อไปที่ผมจะเฉลยนะครับคุณผู้ชมคือเรื่อง จังหวัดพิจิตรครับ
ผมกับพ่อช่วยกัน ทำโครงเห็ดแล้วก็ทำก้อนเห็ดครับ
พ่อเขาก็จะคอยยืนบอก แล้วก็สอนการงมหอย

เพราะมันสนุกสนานครับ

หนูอยากจะเป็นแขนให้พ่อเองครับ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือทงประจำจังหวัดพิจิตร
ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

ข้อที่เหลือครับ
ภาพ ภาพที่หนึ่ง

แถบสีเขียวเข้มสามแถบ

สอนเรื่อง

คอยบอกครับว่า

สอนครับ เพราะมัน

จากผม ผมก็

สามนาที

แม่ เวลาเราให้สามนาที
ใช้ไปเท่าไหร่รู้ไหมครับคุณผู้ชม
ใช้ไปทั้งหมดสามนาทีเป๊ะเลยครับ โอ้โห
ตอนนี้ทำไปได้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับสองข้อครับ

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก
อีกหนึ่งข้อสำคัญมากครับ

เงินแสนรออยู่ในกำมือตอนนี้

ผมขอให้โชคดีครับจากเรื่องบ้านของเราครับ

อายุได้หนึ่งเดือนผมก็ประสบอุบัติเหตุ

เริ่มรู้สึกตัวที่แขนนี่ก็คือ

แต่ผมพยายามหางานที่ให้ลูกทำ
สามารถที่จะหาเลี้ยงในครอบครัวได้เองครับ

ตำแหน่งในยันผืนนี้คือ
อัคระในภาพใด

ซึ่งเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
เพราะว่าตำแหน่งในผ้ายันผืนนี้นะครับ
มีอัคระในภาพที่
ที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่หน้าจอทีวีในขณะนี้ครับ

ได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท

เพราะฉะนั้นในวันนี้ครอบครัวของเรามีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตสองดอกด้วยกัน
ขอเชิญน้องเอฟและน้องอ๊อฟครับ
ตอนนี้สองคนต้องเลือกครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหน
กุญแจต่อชีวิตสองดอกได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอให้โชคดีให้ได้โบนัสอย่างที่ครอบครัวตั้งใจเอาไว้นะครับ

ดอกครับ ยังมี
เวลาลูกยังมีเวลา เอาออกแล้วครับ เออเขาก็เล็งกันอยู่เนาะ
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขสองนะครับว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไหร่ แล้วโบนัสหลังตู้หมายเลขสองคือ หนึ่งหมื่น ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัม
มาดูโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
และโบนัสหลังตู้หมายเลขหนึ่งคือ

คุณผู้ชมครับครอบครัวพ่อเก่งจากจังหวัดพิจิตรในวันนี้นะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
บาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม

จะไปต่อชีวิตอะไรก่อนอันดับแรก
อาจจะขยายโรงเห็ดเพิ่มครับ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเห็ดเนี่ย
ถ้ารอวันอย่างที่บอกครับว่าก้อนหนึ่งเนี่ย

หมุนเวียนได้ถ้าเลี้ยงเขาดีนะครับ

คาดไม่ถึงจนบางครั้ง

หมดสิ้นกำลังใจแต่

ที่ยังเหลืออยู่นั่นก็คือครอบครัว

เรามีลมหายใจอยู่เพื่อใคร

ทุกท่านนะครับฝากครอบครัวของพ่อเก่ง

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

กับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้

เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวี

วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิดชัย

เสาหลักคนที่สองก็คือแม่ของหนู

ต่อมาพี่เมย์แกก็ไปตรวจเจอว่าแกเป็น
มะเร็งเต้านมขั้นที่สี่แล้ว

บางวันก็ได้มาเป็นแค่พอกับข้าว

จำนวนสี่จานภายในเวลาสามนาที
สวัสดีครับ